ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะมีสองพื้นที่ด้วยกัน
มีทั้งที่สระบุรีแล้วก็ที่ชนบุรีพาคุณผู้ชมไปดูที่ชนบุรีกันก่อนค่ะ
เป็นรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อรถพ่วงสิบแปดล้อนะคะ
พุ่งชนเสาไฟฟ้าแล้วก็อัดติดอยู่กับกำแพงค่ะ
สภาพนี่พังยับเยินไปหมดเลยนะคะ รถคันนี้ทะเบียนคือ เจ็ดสองขีดห้าสามหกห้า ชลบุรี
เพลาล้อหน้าเนี่ยหลุดออกมาทั้งยวงเลยและสภาพรถก็คืออัดติดกับกำแพงของพัฒนากอล์ฟคลับแอนด์รีสอร์ท
ริมถนนสายสามหนึ่งสามแปดอำเภอศรีราชาค่ะ
มีเสาไฟฟ้าแรงสูงหักหนึ่งต้นแล้วก็เสาไฟฟ้าหลักอีกสามต้นนะคะ
หลายคนเห็นสภาพรถแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห คนขับจะเป็นยังไงบ้าง
ปรากฏว่านายวิชัยคำดีวัยสามสิบปีคนขับรถพ่วงคันนี้
ไม่เป็นอะไรเลยนะคะคลานออกมาจากรถได้มีเพียงแค่รอยขีดขวนเล็กน้อยเท่านั้น
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาขับมาแล้วเขาก็เกิดวูบหลับในค่ะ
ก็เลยทำให้รถแหกโค้งพุ่งชนเสาไฟฟ้าแรงสูง
แล้วก็มาอัดติดกับกำแพงแบบนี้ตำรวจโรงพักบ่อวินก็เลยเข้าเก็บหลักฐานที่เกิดเหตุ
แล้วก็สอบสวนตั้งข้อหาคนขับรถพ่วงนะคะ ส่วนสี่ทุ่มที่ผ่านมาค่ะ
ที่ถนนมิตรภาพในอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี มีรถเทรลเลอร์ ยี่สิบสอง ล้อที่บรรทุกปุ๋ยมาเต็มคัน
เสียหลักพุ่งตกลงข้างทางไปชนกับต่อหม้อหน้ารถด้านซ้ายเนี่ยพังยับเยินเลยนะคะ
แล้วก็มีคนติดอยู่ในนั้นด้วยคือนางทองเติมรัตนอิน
กู้ภัยมูลนิธิสว่างรัตนตรัยสระบุรีก็เข้าให้การช่วยเหลือค่ะ แต่สุดท้ายนางทองเติมก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
นายนัทพงศรีเลิศคนขับรถเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเลยก็พยายามช่วยเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือภรรยาที่ติดอยู่ในรถตลอดเวลาค่ะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาขับรถบรรทุกปุ๋ย สามสิบ ตันมาจากอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะเอาไปส่งที่จังหวัดนครพนม
แต่พอถึงที่เกิดเหตุเนี่ยคันส่งล้อหน้ามันหลุดค่ะรถก็เลยเสียหลักแล้วก็ตกเขาพลิกคว่ำทำให้ภรรยาของเขาเสียชีวิต